ล่าสุดประเด็นที่ทำให้หลายคนเผือกไม่ได้เมื่ออิงอิงเคลื่อนไหว
ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวระบุพิธีกรท่านหนึ่ง
อุ้ย ท่านชื่อมดเอ็กซ์นะ เรียกท่านนะ
ดีเขาไม่ดีเขาไม่บอกว่าตัวหนึ่ง
ชอบบอกว่าอิงได้นั่นได้นี่เวลาทะเลาะกันมันรู้จริงแค่ไหน
ไงมันรู้จริง งง นะฮะงงมาก

มั่วซั่วเป็นพิธีกรได้ไงบ้าบอหลายรอบ
แล้วนางโมเอสเนี่ยชอบปั่นข่าวเลอะเทอะชอบทำตัวเป็นรู้ที่
ฉันบอกว่าธัญญาได้ฉันไม่ได้บอกว่าหล่อนได้
ฉันก็ฟังดูว่าเป็นธัญญาได้นะ
คุณมดดำแล้วเขียนมดเอ็กซ์เขาอาจจะไม่ได้หมายถึงคุณก็ได้

ฉันหมายถึงว่าคุณนายธัญญาหลังคุณนายธัญญาบอกอ๋อไม่เป็นไรไป

ก็ได้ยินอย่างนั้นอยู่ เนี่ยมดเอ็กซ์ เอาตรงคนก็ตามหาว่ามดเอ็กซ์คือ

อีกคนนึงบอกว่าอย่าใส่ใจเลยครับ

ตอนนั้นที่เราอ่านข่าวกันตอนที่พี่เป๊กเขาง้อที
เออให้ได้ข่าวอ่า

สติค่ะสติ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่คือคุณแม่หมายว่าพี่ธัญญาจะได้เพราะว่าทุกครั้งที่มีปัญหา
นางก็พูดว่านางไม่สน

แต่แบบว่าเอาเงินมาจบ
อันนี้เขาบอกขนาดให้เรายังไม่รับไว้เลย แล้วตั้งนานเขาไป
แล้วจะไปพูดถึงนางทำไมก่อน เออแล้วนางมี ก็นั่นไง

ว่ามดเอ็กซ์คือใคร โอ้แต่แองจี้ตบปากร้อยที ตบปากร้อยที อันนี้ก็ยังอยู่กับมดเอ็กซ์ คุณดูคนนี้ก่อนเสียมอยู่ในมือขุดตลอดนี่

เดี๋ยวตอนนี้เปิดฉากอย่างแล้วแต่เดี๋ยวรอสามสี่เดือน
เดี๋ยวฉันเลิกเดี๋ยวจะได้เวลาสี่เดือน
ไม่แต่ว่านางไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้นะ

บอกว่าเวลาที่มีปัญหากันเนี่ย

ดาวติ๊กต๊อกต้องดูยูทูปลูกไปดูย้อนหลังได้ทุกรายการลูก
นะคะ หรือว่าเขาไปดูอันที่คนเอามาตัดต่อ
ถึงคุณไอธัญญาฉันไม่รู้จักน้องเขานี่ถูกไหมล่ะ

กับธัญญา ไม่แล้วคุณคุณเคยเจอน้องไหม อืมอืมอืม ไม่เคย เอ๊ะ อยากจะต้องการอะไรก่อน หนุ่มอยากได้ หนุ่มหนุ่มอยากได้อะไรหนุ่ม จะต้องการอะไร อะไร ไม่อยากรู้ว่าเจอไหม ไม่จะได้เคลียร์กันไงเคลียร์ถ้ารู้จักก็โทรไปเคลียร์ซะ
ลียร์ในรายการเธอไหม อยากให้คุณไปเคลียร์มา นี่ไง รู้จริงแค่

ย่า แม่แต่เขาอยากรู้นะว่าพูดมั่วซั่วแบบนี้

อยากให้คุณแม่เคลียร์เพราะวันนี้คุณแม่กลายเป็นว่าเป็น

ซั่วแบบนี้เป็นพิธีกรได้ยังไงวะ

ใจเย็นมดดำใจเย็นมดดำใจเย็น ตบมึงก่อน กูตบได้กูตบมึงก่อน มดดำใจเย็น
หมดดำใจเย็นก่อนหมดดำใจเย็น
กูตบด้วยกูตบลงก่อน